ใช้ประชาชน ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน
ตะโกนพร้อมกันครับ ตำรวจต้องรับใช้ประชาชนตำรวจ ประชาชนตำรวจต้องรับใช้ประชาชน
พี่น้องที่ออกมานะครับที่ออกมาร่วมกันรื้อสวนสร้างสวนใหม่
เราขอขอบคุณ ขอบคุณทุกหยาดเหงื่อทุกแรงกาย
เพราะทุกคนที่ออกมาตรงนี้ ออกมาหรือ
ออกมาทวงคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้น มีความสำคัญทุก
คน ทุก
เพราะต้นไม้ทุกต้น ก็มาจากภาษีของเรานั่นแหละครับ เราจะจัดสวน
จับสวนให้สวยกว่าเดิม

สาวรีย์ออกไปนะครับผม อย่าให้มันขวางกั้นระหว่างประชาชนกับประชาธิปไตยอีกต่อไป
เอาละครับขบวนของเยาวชนปลดแอกแห่ธงมาจากทางโน้นแล้วปรบมือให้เขาหน่อย
ย ตบมือ
ชนปลดแอกมาแล้ว

ใน วันที่สิบแปดกรกฎาคมใครมาที่นี่บ้าง
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาใครมาที่นี่ขอเสียงหน่อย
เราจะมาทวงคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้เป็นของประชาชน
โอ้โห